กลางเดือนนี้ค่ะนักเตะทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมลงแข่งขันอุ่นเครื่องสองนัดนะคะ
ได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ผู้เล่นสุดท้ายที่จะเข้าร่วมการแข่งขันออกมาแล้ว
และ สอง เกมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเลยค่ะ
เมื่อช่วงเช้านะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็ได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทย
ชุดที่จะบุกไปเยือนทีมชาติฮ่องกง
ในเกมกระชับมิตรวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมออกมาแล้วนะคะ
ผู้รักษาประตูค่ะก็ประกอบไปด้วยศิวลักษ์เทศสูนเนิน
ชัดชัยบุตรพรมแล้วก็วรวุฒิศรีสุภาจากการท่าเรือค่ะ
ขณะที่กองหลังนะคะก็นำมาโดยเฉลิมพงศ์เกิดแก้วจากนครราชศรีมา
แล้วก็สองผู้เล่นจากบุรีรำอย่างศาสลักไหนประโคน
กับกรกฎวิริยอุดมสิริ
ไปดูกองกลางกันบ้างนะคะก็มีสุมัญญาปุริสายค่ะ

สามผู้เล่นจากทีมแบงคอกยูเนเต็ดนะคะ

แล้วก็ธนบูลเกษารัฐที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
กองหน้ากันบ้างนะคะก็มีอดีศักดรายสอน
ชนะนันป้อมบุตภาที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
แล้วก็สุภาชัยใจเด็ดที่ได้ร่วมงานกับรายวัชเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
ขณะที่เกมอำลา สิบสี่ ปีทีมชาติไทยของสินทวีชัยหาไทยรัตนากุล
ผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ
ที่จะพบกับตรีนิแดดแอนโตเบโกค่ะ
รายวัชก็เรียกสินทวีชัยรวมถึงสามนักเตะ
อย่างชนะทิพย์สงกระสินเทียทรบุญมาทันแล้วก็เทียสินแดงดาเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ
โดยเกมวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนฮ่องกง
เกมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
จากมงกกสเตดียมเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ขณะที่เกมกระชับมิตรของสินทวีชัยนะคะที่จะลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติไทยเป็นนัดสุดท้าย
เจอกับทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกเป็นเกม เอ แมตช์
เตะกันวันอาทิตย์ที่สิบสี่ตุลาคมนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเหมือนกันค่ะ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับค่ะ
ก็ออกมาบอกว่าไม่อนุมัติให้ตีมอลเลสเต้ใช้สนามย่าวภายในประเทศ
หลังยังประสบปัญหาน้ำท่วมขังนะคะ
ก็เลยส่งผลให้เกมนัดแรกที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไทยในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้
ก็เลยทำให้ทีมชาติไทยเหมือนได้เล่นเกมเย่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนัด